คุณผู้ชมคะอยากถามคุณผู้ชมค่ะ

ราคาเฉลี่ยเนี่ยมันสักเท่าไหร่ส่วนตัวไม่เลี้ยง

ผมเคยเลี้ยงแต่ก็ไม่เคย

ไปร้านอาบน้ำแล้วก็ตัดแต่งขน
แต่พอบินมา
คือผมคิดในใจเอาน่าจะหลักร้อย
แต่นี่คือ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน

ตัวเดียวเหรอ ใช่เจ้าของสุนัขเขาบอกว่ามันแพงไป

ขนมันยาวมากก็ต้องสางขนก่อน
ก็ต้องอาบน้ำมันราคานี้อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ขนเยอะขนหนา

ชัยวิจิตวงค่ะเขาก็เอาคลิปมา

เป็นสุนัขตัวโปรดของเขาไซเบเรียนฮัสกี้
อาบน้ำที่ร้านร้านหนึ่ง

อันนี้น่าจะตัดแล้วนะมันก็ยาวได้กว่านี้อีกนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหราคาเนี่ยสองพันแปดร้อยบาท

ค่าอาบน้ำหนึ่งพันห้าร้อยบาท

ก็กันขนใต้อุ้งเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ๑๕๐บาท
เจ้าของสุนัขบอกว่าก็เถียงกับเจ้าของร้าน
อยู่พักนึงเลยล่ะว่าทำไมมันแพงขนาดนี้อืมแต่เจ้าของร้านบอกว่า
อ้าวก็แจ้งราคาไปแล้วอะ ใช่ค่ะ แจ้งไปแล้ว อ่า
ส่วนนายสิทธิชัยเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็เคยเอาลูกสุนัข
ลูกสุนัขนะคุณเขียนมาสอนเคยเอาไปอาบน้ำที่ร้านนี้มาสามตัว
เพราะว่ามันใกล้บ้านมันเดินทางไม่ไกลนะครับก็มันก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรนะฮะ
ครั้งนี้ก็เลยเอาเจ้าเชสแต่ว่าเจ้าเชสเนี่ยเป็นสุนัขพ่อพันธ์ไซบีเรียน
อายุเจ็ดปีเอาไปใช้บริการราคาก็ออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินนี่แหละฮะ
เราเลี้ยงหมามาเกือบเลี้ยงไซบีเรียนมาเกือบสิบปีเนี่ย
ทำฟาร์มไซบีเรียนมาเนี่ยไม่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบเนี้ย อืม
อาบที่กรุงเทพอาบที่ดีๆที่ไหนก็ก็ไม่เคยไม่เคยราคาสูงขนาดนี้ครับ
ก็ตกใจก็ลองคุยกับเขาเขาบอกว่า ของเขาทำดีกว่าที่อื่น
ประมาณว่าว่า สางขนด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วแล้วมาดูบินอะ
มันก็อาบน้ำหมาพันห้า แล้วไม่รวมอะไรเลยแค่อาบน้ำเฉยๆพันห้า
แล้วก็มาคิดปีกย่อยอีกซึ่งรายละเอียดต่างต่างเนี่ย
จริงมันควรจะต้องรวมอยู่ในค่าอาบน้ำหมาถ้าเป็นที่อื่น
นี่คือมุมของเจ้าของสุนัขนะคะทีนี้มาดูในมุมของเจ้าของร้านบ้าง
เขาก็บอกว่าเขารับบริการอาบน้ำตัดขนสุนัขพันธ์ไซบีเรียนฮัสกี้มาแล้วหลายตัวแต่ตัวนี้เนี่ย
ขนมันยาวมากแล้วก็พันไปพันมาเนี่ยเขาเลยเอาขนมาโชว์เลย
อืมเขาบอกใช้เวลามากแล้วมันละเอียดอ่อนมากจริงจริงก็โชว์ขนเนี่ยค่ะ
เจ้าเชสที่สางไว้เอามาให้ดูว่าขนมันเยอะขนาดเนี้ย มันก็เลยต้องต้องแพง
ใช่ ลองฟังเสียงเจ้าของร้านดูนะคะ ขั้นตอนมันจะมีวิธีการขั้นตอนก่อนที่จะพาเขาไปอาบน้ำ
สางขนรอบแรกพอสางขนปุ๊บแล้วก็กันเรียบร้อยแล้วเราก็พาเขาไปอาบน้ำ
พาไปอาบน้ำเสร็จกลับเข้ามาในห้องพออาบเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเป่าขนเนี่ย
ความอับชื้นอะในกลิ่นที่ว่ามันหมักหมมเป็นเวลานานอะ คือแชมพูเราก็เอาไม่อยู่
อืม ก็เลยต้องอาบน้ำแห้งกันอีกรอบนึง ใช้แชมพูที่บอกว่าเป็นแชมพูที่กำจัดกลิ่นอะ
แต่ว่าเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้ง ลงอีกรอบนึงแล้วก็สางแล้วก็หวีแล้วก็ไดกันอีกรอบนึง อืม
เพราะไม่นั้นกลิ่นอะที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ
ในการคลีนหมาแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่สะอาด เราก็เลยกังวลเรื่องพวกนี้
ก็เลยกะแล้วว่าต้องมีปัญหาแน่นอนเลย อืม ค่ะ ครับ
เจ้าของร้านก็บอกว่าก็ยอมรับแหละว่าเห็นคนในโลกโซเชียลวิจารณ์เยอะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลอยู่นะคะ
เขาก็บอกว่าที่คนโจมตีเขาก็น่าจะขาดความเข้าใจในขั้นตอนในการตัดขนในการอาบน้ำสุนัขเนี่ยค่ะ
เขาบอกทุกอย่างนะเขาบริการอย่างดีแต่ปัญหาอยู่ที่ไหนรู้มั้ย
เจ้าของร้านเขาไม่ได้ติดป้ายราคาไงคุณภาคภูมิ

เขาก็เลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าเขาจะติดป้ายชี้แจงราคาให้แบบละเอียดเลย
คนจะได้รู้ก่อนว่าราคามันขนาดไหนยังไง
ผมก็ให้ความคิดเห็นไม่ได้เพราะว่าไม่เคยไปอาบน้ำนอกบ้าน
ไม่ใช่ไม่เคยพาสุนัขไปอาบน้ำนอกบ้านคือคือเลี้ยงสุนัขแต่ไม่เคยก็อาบเองอะไรเองตามภาษาอะไรพวกนี้
เพราะอย่างสระผมคนแบบแพงก็ห้าร้อยเองนะ